เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันหน่อยค่ะว่าบรรยากาศการประชุมที่ผ่านมาได้มีการสรุปกันว่ายังไงบ้าง
ติดตามจากรายงานของผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณณัฐพร เถาตะกู ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
โดยผู้นำ สามสิบสี่ ประเทศสมาชิกเห็นพ้องต้องกันค่ะ ในการขับเคลื่อนความร่วมมือ หก เสาหลัก เพื่อไปสู่การเป็นประชาคมเอเชียในอนาคตค่ะ
ต ซึ่งในเสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เสนอที่ประชุมให้มีกรอบเวลาหนึ่งปี
สำหรับการตั้งคณะทำงานและเสนอแผนงานในการสร้างความร่วมมือเชิงลึก ขับเคลื่อนเสาหลักทั้ง หก เสา เพื่อให้เห็นผลเป็นรูปธรรมสอดคล้องกับวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ และนำไปสู่การสร้างประชาคมเอเชียในอนาคต ในปีคศ สองพันสามสิบ หรือหลังจากนั้นค่ะ
โดยย้ำถึงความสำคัญของการผลิตนโยบายที่ส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กและผู้ประกอบการรายย่อยและการลงทุนกับคนรุ่นใหม่
รวมถึงเทคโนโลยีที่เป็นต้นกำเนิดในการสร้างงานให้กับผู้คนในโลกปัจจุบัน และนวัตกรรมทางการเงิน
รวมถึงส่งเสริมการศึกษาที่ทำให้คนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกต่อไป
ซึ่งทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันค่ะว่าถึงเวลาต้องฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียที่ชะงักงันมากว่าสองทศวรรษโดยจะได้ร่วมกันพิจารณาแนวทางฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
ณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ